คะไปที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยค่ะน้าหลานทะเลาะกันอีกแล้ว
แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องของมรดกถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันทีนี้ที่ครอบครัวติดใจก็คือ
เช้าวันรุ่งขึ้นคือทะเลาะคืนนี้ใช่ไหมคะครับเช้าวันรุ่งขึ้นฝ่ายน้าค่ะ
เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลายคนก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หลานไปทำร้ายร่างกายจนทำให้น้าเนี่ยเสียชีวิตเลยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสังเกตดูตามร่างกาย
เขาบอกว่ามีรอยกัดอยู่ด้วยครอบครัวเลยติดใจสงสัยเลยค่ะว่าโอ้โหนี่น้าหลานทะเลาะกันจนฆ่ากันตายหรือเปล่า
ตำรวจภูทรชุมแสงไปตรวจสอบเหตุมีผู้เสียชีวิตในบ้านพักนะคะที่บ้านหนองเชือกตำบลเมืองแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ลักษณะเนี่ยเป็นห้องนอนบ้านปูนชั้นเดียว เข้าไปถึงก็พบศพนายปองยินดีรำวัยห้าสิบสี่ปีนะคะ
สภาพนอนหงายสวมเสื้อยืดคอกลมสีแดงนุ่งกางเกงกีฬาบริเวณเหนือราวนมซ้ายเนี่ยมีรอยคล้ายถูกกัดค่ะ
แต่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารื้อค้นทรัพย์สินอะไรใดใดนะคะ เรื่องนี้คุณคารินกมุตโยธิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปตามดูเลยที่จังหวัดบุรีรำที่บ้านของนายปองผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ก็พบว่าครอบครัวเนี่ยนำศพไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่บ้านแล้ว
ก็ไปคุยกับลูกสาวของนายปองค่ะนางสาวรัตยายินดีรำวัยยี่สิบเก้าปี
เธอเล่าให้ฟังบอกว่า สามทุ่มวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ย
นายบุญเสริมน้อยวงหลานของพ่อวัยสามสิบแปดปีที่อาศัยอยู่บ้านติดกัน
นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนส่งเสียงดัง
ส่งเสียงดังไม่พอตะโกนด่าทอพ่อของเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วด่าไม่หยุดด่าเสียงดังขึ้นเรื่อย
เธอได้ยินจนทนไม่ไหวแล้วอะค่ะไม่พอใจก็เลยเถียงกลับไปจนทะเลาะกัน
ทะเลาะกันหนักเข้านายบุญเสริมโมโหก็ปรีเข้ามาแล้วตบกกหูซ้ายเธอสองครั้ง
คือตบผู้หญิงที่กกหูไปสองครั้ง
พอเหตุการณ์มันเริ่มบานปลายแบบนี้พ่อและแม่เธอก็เลยออกมาช่วยเธอค่ะ
จากนั้นก็เลยเป็นเรื่องระหว่างนายบุญเสริมกับนายปองพ่อของเธอและที่ชกต่อยกันอยู่หน้าบ้าน
เธอก็วิ่งเข้าไปขวางคราวนี้ชุนละมุนกันไปใหญ่เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จบแยกย้ายกันไปทุกคนแยกย้ายกลับเข้าบ้านนอน
แต่ปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อเธอตาย
โดยเธอบอกว่าผลชนสูตรพลิกศพเนี่ยบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้มาจากการทำร้ายร่างกายค่ะ
มาจาก เส้นเลือดในหัวใจตีบ ตอนแรกครอบครัวก็สงสัยไงว่า
เอ๊ะหลานชายเนี่ยทำร้ายพ่อจนตายหรือเปล่าแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวนะคะ
เธอบอกว่าเธอไม่เคยรู้เลยว่าพ่อมีโรคประจำตัวเพราะว่าพ่อร่างกายแข็งแรงมาโดยตลอด
แต่ไม่เคยไปหาหมอไม่ได้ตรวจสุขภาพทุกครึ่งปีอะค่ะ
เลยไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างเธอบอกว่าสี่ห้าวันที่ผ่านมาพ่อบ่นให้ฟังเหมือนกันนะว่าเหนื่อย
แต่เธอไม่ได้เอกใจอะไรแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นโรคร้ายแรงที่ทำให้พ่อเสียชีวิตด้วย
ส่วนฝั่งลูกชายของนายปองผู้ตายก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ถึงแม้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันจะไม่ได้เป็นการถูกทำให้เสียชีวิตหรือการทำร้ายร่างกาย
แต่จบเรื่องนี้ไปเขาก็คงไม่อยากจะสูงสิงกับคนก่อเหตุเหมือนกัน
เพราะก็รับไม่ได้ที่ชอบมาด่าทอพ่อเขาเสียหายแล้วก็มาชกต่อยกับพ่อเขาด้วย
ไม่ได้จริงจริงหนูก็เลยจะเอายังไงหนูทนฟังมานานแล้วนะไอ้
คำว่าด่าพ่อด่าแม่หนูเนี่ยพี่จะเอายังไงเขาก็บอกว่าหนูเก่งมึงเก่งเหรอไม่ได้เก่งหรอกแต่
อดมานานแล้วมึงด่าพ่อด่าแม่กูอะเลยว่าอย่างนี้แล้วเขาเดินมาเขาก็ตบใส่ที่หน้าหนูสองครั้งสองครั้ง
ของผู้ตายก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุพอได้ยินเสียงดังโวยวาย
เธอก็รีบออกไปดูแล้วก็ออกไปห้ามภาพที่เธอเห็นเนี่ยก็คือว่า
นายบุญเสริมหลานชายค่ะตบตีสามีของเธอหลายครั้ง
แล้วเธอบอกเธอเห็นเลยนะว่านายบุญเสริมอะ
โน้มกัดบริเวณหน้าอกซ้ายของสามีเธอครับจนทะเลาะกันเสร็จนั่นแหละค่ะ
ถึงได้แยกย้ายกันกลับบ้านเนี่ยค่ะเธอบอกว่าเนี่ย
จากเหตุการณ์ก็คือไปตบลูกสาวเขาก่อนสุดท้ายก็ชนละมุนกัน
แล้วเธอบอกเธอเห็นจังหวะว่ามันมีจังหวะโน้มไปเหมือนจะกัด
กระทั่งเช้าอีกวันหนึ่งเธอมาปลุกสามีก็ปรากฏว่าสามีนอนแน่นิ่งไปแล้วค่ะ
ไม่ไม่ตื่นขึ้นมาอีกคือก่อนหน้านี้เนี่ยเธอบอกว่า
หลานชายกับสามีเนี่ยทะเลาะกันบ่อยเรื่องมรดกที่ดิน
ทุกครั้งที่หลานชายที่บ้านอยู่ติดกันเมาเมื่อไหร่เนี่ยด่าประจำอะค่ะ
แล้วด่าด้วยถ้อยคำหยาบคล้ายตลอดจนถึงล่าสุดนี่แหละที่มีการลงไม้ลงมือกัน
จริงปกติเนี่ยไม่ได้คุยกันอยู่แล้วนะคู่นี้ไม่ได้สนิทกันอยู่แล้ว
แต่จะมาคุยกันก็คือตอนมีดื่มเหล้าเมาแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ยแหละค่ะ
เป็นการคุยกันแบบทะเลาะตลอดเลยซึ่งครั้งนี้เนี่ยตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่า
สามีตายเพราะหลานชายครับแต่สุดท้ายพอผลตรวจชนสูตรจากโรงพยาบาลออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ รู้ว่าสาเหตุเกิดจากโรคประจำตัว
ทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
อันที่จริงเขาเป็นหลานแล้วมรดกนี่ก็คือว่าเป็นของของ
ทะเลาะกันน่ะ มันจะไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้แผลแค่นี้จะไม่เกี่ยวกับไอ้การตายของแกอย่างเงี้ย แต่หมอบอกว่าเป็นรอยฟันของผู้ต้องหาจริงๆ ใช่
เราได้ไปคุยกับนายบุญเสริมคนก่อเหตุด้วยนะคะ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นฝ่ายที่ด่าทอก่อนจริง

ทะเลาะกันก็คือว่าอยู่มรดกของตระกูลซึ่งเป็นที่ดินเนี่ย
อยู่กลายเป็นชื่อของนายปองน้าของเขาเฉยเลย

ก็เลยเข้าไปหาที่เห็นรอยแผลเนี่ยคือ
เขาบอกว่าเขาโดนในปองเอาหนังสติ๊กยิงค่ะ
ยิงเข้าไปที่ท้องเฉียวคอถูกไม้กวาดฟาดกลางหัว

เขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะให้พิสูจน์ว่าเป็นรอยฟันของเขาหรือเปล่า
แต่ที่แน่ก็คือเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายจนน้าเขาตายค่ะ
ไปเข้าธนาคารไปกู้เงินเนี่ยแต่ที

ตบแต่ว่า ไอ้หลานที่ร้านผมชื่อบีคนนี้ รู้สึก
ว่าจะโดนแค่ผมคนเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่าเขาเป็น
ไปเดินหาพ่อมันอะรู้สึกว่า

เขาเอาเอาหนังกะติ๊กออกมายิงผมก่อนเลย

ทะเลาะวิวาสโดยไม่มีอาวุธมีอะไรทำไมมันตายได้ยังไง

ก็คิดดูว่าคนที่กัดหน้าอกอะ
แล้วตัวผมมันใหญ่ใช่ไหมแล้วน้าผมก็ประมาณสูงประมาณเนี้ย

แล้วหลานผมก็อยู่กลางนะถ้าผมเข้าไปกัดน่ะ

คือถึงแม้จะทะเลาะกันจนถึงขั้นชกต่อยกันนะคะ

ไปกราบศพในปองผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวในปองก็บอกว่าจะมีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ